อีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรที่นั่นมีไร่องุ่น
เขาบอกว่าหวานมากเด็ดมาทานได้เลยแล้วถ้าเด็ดไปซื้อแล้วก็ไปทานดูแล้ว
ถ้าไม่หวานบอกเจ้าของบ้านเจ้าของร้านไม่ต้องบอกให้กลับเลย
บอกว่าไม่ต้องกลับเอางี้ละกันว่าจะหวานเด็ดขนาดไหน
ไปร่วมกันเด็ดกับไร่องุ่นนี้ครับ
ปีค่ะที่กำนันสมชายปลูกองุ่นหลากหลายสายพันธุ์บนพื้นที่สองไร่
และที่แน่คนซื้อก็มาตัดกันสดที่ไร่ได้อีกด้วยล่ะค่ะ
และก็อยากบอกอีกว่าถ้าองุ่นไม่หวานไม่ต้องเอากลับบ้านจ้า
นี่ไม่ใช่แค่คำท้าทายความหวานอร่อย

แต่คุณสมชายอึ้งศรีเจ้าของไร่องุ่นบึงสามัคคี
เขาท้าทายนักชิมองุ่นต่างหากค่ะ
มาดูกันค่ะว่าภายในไร่องุ่นบึงสามัคคี
ตำบลบึงสามัคคีอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร
ที่ใช้พื้นที่ในการปลูกถึงสองไร่กับห้าโรงเรือน
ขอย้ำนะคะว่าทุกสายพันธุ์หากไม่หวานไม่ต้องเอากลับไป
ความหวานขององุ่นทั้งห้าสายพันธุ์นี้
จะออกผลผลิตให้เก็บจำหน่ายถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมเลยนะคะคุณผู้ชม
และที่นี่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจชอบรับประทานองุ่น
ได้เข้ามาตัดองุ่นกันแบบสดจากสวน
เพื่อนำกลับไปรับประทานในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แต่ก่อนตัดสินใจซื้อก็ลองเด็ดผลองุ่นสดจากพวง
ชิมความอร่อยได้ทันทีก่อนซื้อกลับบ้านจ้า
คุณสมชายคะปลูกองุ่นเป็นเจ้าแรกในอำเภอบึงสามัคคีเลยใช่ไหมล่ะเนี่ย

ใครที่สนใจก็แวะเวียนมาเยี่ยมได้นะครับที่นี่เปิดตลอดเวลาครับ โอ้ย เด็ดกินเด็ดกินเด็ดกินซะให้หมดเลยเดี๋ยวก่อนน่า กินจริง เออ จริงๆถ้าดิฉันไปที่สวนองุ่นนี้นะหมดเพราะว่าดิฉันเด็ด เฮ้ยโอ้โหคุณนี่ คุณจะเด็ดเลยล่ะ คุณนี่เป็นคนหรือวัชพืชเนี่ย เออ ดิฉัน